ว่ามันเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วนะคะ
เทรนด์ของตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยหลายคนคงเห็นที่เป็นตุ๊กตา
อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละก็จะอุ้มไปไหนมาไหน
เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
แต่ว่าอย่างปีนี้เริ่มมีความจริงจังกันมากขึ้น
สำหรับผู้ให้บริการธุรกิจต่าง
มีทั้งปิ้งย่างเปิดบริการให้บุฟเฟ่

ไปนั่งได้ มีเก้าอี้ให้เลย คิดตังค่าตั๋วเด็ก เท่ากับเด็กกันนะฮะ ไปนั่งได้ มีเก้าอี้ให้เลยถูกนะคะ เท่ากับเด็ก
แล้วก็รวมไปถึงมีทั้งสายการบิน
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยรถบัสก็เอากับเขาด้วยนะคะ
เปิดบริการให้ตัวโดยสารแก่ผู้ที่อยากจะพาลูกเทพไปเที่ยวด้วย

ไม่ใช่เรื่องจะเช็คก่อนแชร์ผ่านอินเทอร์เน็ต

มันเกิดขึ้นแล้วมันมีการแถลงข่าวผ่านขึ้นมาแล้วนะคะ
เริ่มจากเรื่องบุฟเฟ่ลูกเทพอิ่มไม่อั้นนี่ก่อน

ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมามีผู้โทรเข้ามาสอบถาม
แล้วก็นำตุ๊กตาลูกเทพเข้ามารับประทานบุฟเฟ่กว่า สามสิบ รายค่ะ
ร้านเห็นแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องปรับโปรโมชั่น
สำหรับผู้ที่นำลูกเทพเข้ามาทานบุฟเฟ่
โดยก็ยินดีให้บริการอาหารสำหรับลูกเทพฟรี
เท่าอัตราเด็กเล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
แต่มีข้อแม้ว่าเอามาทานแล้วเนี่ยต้องทานให้หมดด้วยนะคะ
ไม่ได้เก็บตังค์นะ เพราะว่าเด็กต่ำกว่า ร้อยยี่สิบ เซนเขาฟรีอยู่แล้ว ค่ะ

แต่เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้มีข่าวออกนะฮะ

สายการบินไทยสมายในเครือของการบินไทยนี่แหละ
มีการเปิดบริการพิเศษจำหน่ายตั๋วโดยสาร
มีเก้าอี้ให้ให้กับตุ๊กตาลูกเทพ
โดยใช้ข้อมูลเดียวกันกับผู้เดินทาง
แต่มีข้อแม้ว่าต้องนั่งริมหน้าต่าง

เพื่อความปลอดภัยหากเกิดเหตุฉุกเฉิน
ทั้งนี้ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเหมือนผู้โดยสารทั่วไป

ติดต่อจองตัวโดยสารกับตุ๊กตาลูกเทพ
และก่อนอันนี้ยังไม่มีการติดต่อเข้ามาเช่นกัน
ในกรณีทำไมเขาบอกว่าสายการบินก็ไม่ได้ตั้งใจและไม่มีวัตถุประสงค์
แต่เพื่อให้ได้ผลทางการตลาดหรือเจาะกลุ่มลูกค้าเฉพาะ
แต่เป็นเพราะว่าสายการบินตั้งใจจะดูแลบริการให้ถูกใจลูกค้า

ก็เลยเหมือนแบบอยากจะมีบริการหลากหลายแล้วแต่ความชื่นชอบของลูกค้า

อันนี้ขยายให้นิดนึงคือเดิมทีมีคนอุ้มตุ๊กตาลูกเทพขึ้นไปแล้วหลายราย
นี่พออุ้มขึ้นไปปั๊บทางกฎข้อบังคับการบิน
แอร์โฮสเตสเขาจะบอกว่าเออขอโทษนะคะ ไม่สามารถอุ้มได้นะคะ
ตอนช่วง take off และ landing ต้องเอาไปเก็บไว้บนเอ่อเรียกว่าช่องสัมภาระโดยสาร
บางคนก็รู้สึกอุ๊ยนี่มันลูกเทพของ
เหมือนเขาเลี้ยงเวลาที่เลี้ยงก็คือเหมือนเลี้ยงเป็นลูกจริง

ต้องการให้วางเก้าอี้ข้างทีนี้จะทำยังไงแล้วก็คนอื่นนั่งอยู่

คุณก็จองที่ว่างข้างตัวเองเลย จะ ได้วางตุ๊ก่ ตาลูกเทพ ใช

ถูกต้องออกมาแบบนี้เป็นนโยบายนะคะ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากนางเครือวันวงรักมิตรค่ะ
จะเปิดขายบัตรโดยสารตุ๊กตาลูกเทพ
ให้กับลูกค้าที่ต้องการเดินทางพร้อมกับตุ๊กตาลูกเทพ
ไปยังทุกเส้นทางที่บริษัทเปิดให้บริการค่ะ
โดยก็ขอให้พนักงานทุกคนให้บริการตุ๊กตาลูกเทพ

ซึ่งถ้าหากผู้โดยสารที่นำตุ๊กตาลูกเทพเดินทางมาด้วย

บริษัทก็พร้อมจะจำหน่ายตัวที่นั่งในราคาปกติ
แล้วก็ดูแลอาหารให้กับตุ๊กตาตามคำร้องขอ

ถ้าเอาขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้อยากจะให้นั่งข้าง

ก็สามารถนำตุ๊กตาลูกเทพนั่งตักได้อยู่แล้วนะคะ

ในเรื่องนี้นะครับแพทย์หญิงพันธิมลวิปุลากร
ร รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
ท่านกล่าวถึงกระแสการเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพแบบนี้ฮะ

ถือว่าเป็นผู้ที่มีความผิดปกติทางจิตค่ะ

จึงเล่นตามกระแสและเล่นตามความเชื่อส่วนตัว
แต่อาจจะมีบ้างบางกลุ่มที่ต้องการที่พึ่ง

แต่กลุ่มที่ต้องการจะพึ่งนั้นก็มีจำนวนไม่มากนัก
อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ต้องการที่พึ่งนั้น
อยากแนะนำให้หันไปหาพุทธศาสนาจะดีกว่า
เพราะมีที่มาที่ไปชัดเจนและเชื่อถือได้

แล้วก็มีราคาจำหน่ายตั้งแต่หลักพัน
ไปถึงหลักเป็นหมื่นเลยก็มีนะคะในปีที่แล้ว
แล้วก็มีค่าไปปลุกเสกอีกตั้งแต่ สองร้อยถึงสองหมื่น บาท
เป็นความเชื่อเพราะว่ามีดาราก็มาเหมือนกันเมื่อปีที่แล้ว

บอกว่าจะติว แกดแพทฟิสิกส์เคมีชีวะอะไร
หรือว่าจะรับเลี้ยงชั่วโมงละ ห้าร้อย บาท